เมื่อสิ้นพุทธกาลแล้วได้มีการสร้างสถูปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุขึ้นเป็นธาตุเจดีย์
และเมื่อกำหนดสังเวชนียสถานขึ้นแล้วจึงมีพระภิกษุอยู่เฝ้ารักษาสถานที่เหล่านั้นเป็นประจำ
เมื่อพุทธศตวรรษที่สามสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชได้เผยแผ่ศาสนาพุทธออกไปนอกประเทศอินเดีย
และนิยมอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุไปประดิษฐานในดินแดนที่พระพุทธศาสนาเริ่มเจริญขึ้นด้วย
ดังนั้นสถานที่ซึ่งพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองในอดีตจึงได้มีสถูปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ
ดังเช่นที่ชัยยา ลพบุรีและสุโขทัย ล้านนา อยุธยา และนครพนม ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดม